เอาไปดูกันที่เรื่องนี้กันบ้างไม่รู้จริงหรือเปล่าเหมือนกัน
เพราะข่าวลือหนักมากนะคะสำหรับคู่รักเด็กแนวนะคู่รักสายเซเลปนางแบบ
ก่อนหน้านี้ออกมาเปิดตัวกันแล้วว่าก็คบหาดูใจกัน
แต่ระยะหลังมาข่าวลือสะพือสะพัดเนี่ยเยอะเลยทีเดียว
บอกว่าห่างกันแล้วนะคะแต่ห่างจริงหรือเปล่า
นี่ดูเลยเขามาแพ็คคู่นะจ๊ะ
ทั้งที่งานนี้นะคะสื่อมวลชนก็ไม่พลาดอัปเดตความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสอย่างที่บอกไปว่า

เลยทีเดียวเพราะว่าไม่นานมานี้นะคะทั้งคู่ก็เพิ่งจะถ่ายแบบโชว์สวีทบนนิตยสารก็
ตามถ่ายคู่กันมาก็ใช่ว่าจะกลบข่าวลือได้หลายคน
ก็ยังขุดคุยกันอยู่นะคะ ล่าสุดค่ะขอย้ำเลยละกันว่าความรักเนี่ยยังราบรื่นดีพร้อมกับออกตัวด้วยว่ารู้สึกชินกับ ค่ะ
ข่าวรักเลิกเบื่อและออกมารายวันนะฮะซึ่งข่าวต่างๆไม่ได้ส่งผลกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่เลย
เลิกกันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมผมก็แบบงง

ชัดเจนนะคะยังปกติดีแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ดิฉันเคยได้สัมภาษณ์พูดคุยกันกับน้องเจเจกฤษณภูมิ

เจเจเนี่ยค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงต้าเหนิงเองก็โลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน
แต่ว่าโลกส่วนตัวของทั้งคู่เนี่ยมันเข้ากันได้

แต่จริงแล้วคือต่างคนต่างมีพื้นที่แต่ยังรักกันดีจ้ะ

บอกว่าคนคูเขาไม่ลงรูปคู่กันหรอก
ว่าอย่างนี้บางทีเนี่ยอยู่ด้วยกันอาจจะเปลี่ยนกันถ่ายก็ได้
ไม่จำเป็นต้องลงรูปคู่หวานให้ใครรู้เนาะ